คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ไปหาหมอไปทำแผลที่เท้า
แต่ทำแผลเสร็จทำไมได้แผลเพิ่มอะ

คนเดิม
คนที่รักแบบก็ไม่แข็ง
เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับ
ดอมหัวเราะอะไรหัวเราะพี่อะไร

หัวเราะย้อพี่เขาเหรอดอมน้ำแข็ง

เอามือลง ต้องทำอย่างนี้นะ

ไม่คือแกคงคิดว่าแกจะพิ

น่าจะแบบเออทำแผลเสร็จแล้ว

ผู้ชายคนนี้นั่งทำแผลอยู่ที่อนามัย

คือนั่งนั่งให้ทำแผลเกร็งหลังอยู่นานนะเมื่อยอะ

ไม่รู้ว่าเตียงกับกำแพงมันไม่ชิดกัน
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่าดูจาก
ท่าเมื่อกี้แผลใหม่ นะ
หนักกว่าแผลเก่า โอ้โห

เออใครบอกนะอย่าขำอะ